เย็นนี้คุณผู้ชมพากันไปตั้งกาดเตรียมออกหมัดกันหน่อย

ตอนนี้ล่ำขึ้นแล้วเพราะว่าต้องฟิตซ้อม
ที่จะเตรียมชกประชันกับเจ้าขุน

ก็เลยฟิตหนักหน่อยทั้งวิ่งทั้งซ้อมหวังว่าจะชนะให้ได้ในคืนนี้
เดี๋ยวไปฟังหนุ่ม แบงค์หน่อยดาว่า พร้อมขนาดไหน อ่า ชนะไหมเนี่ยเออ
ก็อยู่ในขั้นที่เริ่มจะพอใจแล้วครับ อันนั้นมันเป็นแบบว่าเหมือนเครื่องวัด การทำงานของปอดเรา
แล้วก็เราจะได้ดูว่าเรามีข้อเสียตรงไหนแล้วเราต้องปรับหรือเราต้องซ้อมตรงไหนเพิ่มอะไรอย่างนี้
มันก็อยากชนะแหละครับแต่ก็จะทำเต็มที่ที่สุดครับผม